มีคนที่อยากอยู่ที่ห้องกลางสายฟน
ก็ต้องยอมรับว่ามันอัดอั้นตันใจแล้วมันกลั้นไว้ไม่อยู่จริง
ริงๆ หลังจากที่รับรู้ข่าว

ใน

ก็จะขอเป็นค่า

ลอดไป เรามีความสุข
มากจนบางครั้งลืมพระองค์
ด้วยซ้ำไป สัญญากับพระองค์ว่าต่อจาก
นี้เราจะรักและสามัคคี
กันตลอดไปครับ

เจนมาก เพราะฉะนั้นเบสจึง

ตนเองอยู่แค่สิ้นลมค่ะแต่อยู่เพื่อ